ดูเรื่องของชายคลั่งยากันหน่อยค่ะแหม ครับ
คราวนี้นี่คลั่งยาแล้วมีอาวุธด้วย
ตอนที่ตำรวจไปพยายามที่จะจับกลุ่มตัวเนี่ย

ตำรวจสพโพนทองเข้าไประงับเหตุผู้ชายคนนี้ค่ะ

โอ้เนี่ยให้คุณผู้ชมดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
บุกไปชาร์จตัวชายคลั่งยาคนนี้
นี่ตำรวจสพพลทองที่ร้อยเอ็ดค่ะ

คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยชื่อว่าอุดมจักษานอายุสี่สิบแปดปีค่ะ

และที่สำคัญนะเขามีอาวุธปืนด้วย

โอ้โห หลบอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะที่ตำบลสระนกแก้วเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังไปปิดล้อม
เกลี้ยกล่อมบอกกับทางอุดม

คิดดูสิคุณผู้ชมเกลี้ยกล่อมอยู่สักครึ่งชั่วโมง

บอกว่ายังไงก็ไม่มอบตัวเด็ดขาดเข้ามาจับตายได้เลย

แต่ปรากฏว่าจังหวะที่ตำรวจกำลังจะงัดประตูน่ะ
ตัวนายอุดมเขาใช้ปืนหน้าไม้เนี่ยนะยิงลูกดอกลูกดอกเหล็กสวนมานัดหนึ่ง

คิดดูตอนที่เขายิงลูกดอกเหล็กมานะ
ตัวลูกดอกนั้นพุ่งไปทะลุไฟฉายที่อยู่ในถุงผ้าค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามยิงต่อสู้อีกแต่ว่าปืนมันยิงไม่ออกไง
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องยิงสกัดโดนขาของนายอุดม
แล้วก็บุกเข้าไปชาร์จตัวนี่นี่อันนี้ให้ดูนะ
ที่มันปักคาอยู่แบบนี้ถุงผ้าแขวนอยู่คุณผู้ชม

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายอุดมส่งโรงพยาบาลโพนทอง
หลังจากนั้นก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่อันนี้ตอนคุมตัวไปได้แล้วนะคะ
ขึ้นเปรย์บอร์ดไปเลยมัดตัวไปด้วย
พอเอาตัวนายอุดมออกจากบ้านไปแล้ว
ก็ไปตรวจสอบดูในบ้านค่ะไปเจออะไรบ้าง
อาวุธปืนไทยประดิษฐ์เก้ามม.

ส่วนอีกหนึ่งนัดติดอยู่ในลำกล้องของปืน
แล้วก็เนี่ยเป็นพวกแบบมีดพระด้ามหนึ่ง

แล้วมันมีกระสุนที่เป็นลูกดอกทำจากเหล็กอะค่ะ

นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะบ้านอยู่ติดกับนายอุดมเลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนายสุรพลอมรสินค่ะ

อุดมเนี่ยโอ้ยยุ่งเกี่ยวกับยามาหลายปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว

เมื่อคืนวานเนี่ยอุดมคลั่งหนักมากเลย
จู่นะมาทุบกำแพงของบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

คว่างปลาสิ่งของคว่างถ่อนไม้
ขว่างก่อนหินมาใส่หลังคาบ้านผม
หลังคาผมเป็นรูเสียหายพังไปหมด

ถ้าเกิดใครไปแจ้งตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย พอมาตอนเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมสักตีสามกว่าๆนะ อุดมคลั่งหนักเลยร
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ไหวแจ้งตำรวจเลยนะคะ มารอบนึงแล้วล่ะแต่ว่าเคยจับส่งโรงพยาบาลแล้ว รักษา
ตัวอยู่พักหนึ่งก็ได้ออกมา ออกมาแล้ว อ๋อครับ
ก็นี่มาก่ออีกบัดนี้ อืม แต่ว่าแต่ก่อนก็บ่บ่บ่
รุนแรงปานนี้ก็เลยแต่แค่เว้าปะปายด่าชาวบ้าน
เมืองไปเนี่ย เพิ่นเพิ่นมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยา
โอ้นี่แหละค่ะแล้วก็ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เป็นกระบอกเสียงเหมือนกับเป็นเสียงสะท้อน
บอกว่าตอนนี้คนในหมู่บ้านเขาก็กลัว

เดี๋ยวอุดมก็คลั่งยาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะแล้วก็หวาดระแวงกันไปหมดแล้วค่ะ